เราไปดูเรื่องของบทลงโทษกันดีกว่าครับกับเกมไทยลีก
โดยเฉพาะเคสที่มีการยิงจุดโทษเกิดขึ้นที่สนามของเมืองทอง
แล้วแฟนบอลเมืองทองเนี่ยโชว์ก้นครับ

จุดเริ่มต้นเกิดจากจังหวะการทำฟาวของผู้เล่นเมืองทองครับ
สุพนนท์บุรีรัตน์นะครับ แล้วก็เสียจุดโทษให้กับประจวบ
ดูที่เราวงกลมไว้นะครับต้องเซ็นเซอร์ด้วย
ต้องการจะรบกวนคนยิงเลยครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เขาก็ไม่ได้สนใจแล้วครับเผลอเขาอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไป

คือแฟนบอลของทางเมืองทองเนี่ย
ถอดกางเกงแล้วก็เปิดก้น

แล้วกล้องถ่ายทอดสดเนี่ยจับได้ครับ
วินัยและข้อประท้วงของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
เคสนี้ครับเป็นกรณีแรกหลังจากที่มีการปรับระเบียบการลงโทษ
โดยเมืองทองมีความผิดสองกรณีนะครับ

ซึ่งว่าด้วยเรื่องของกองเชียร์ที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมต่อสาธารณชน
ในสถานที่จัดการแข่งขันมีโทษปรับ หนึ่งถึงสามหมื่น บาท

หากกองเชียร์ที่กระทำความผิดมีการปิดบังใบหน้า
และทางสโมสรไม่สามารถหาผู้กระทำความผิดได้
จะมีโทษปรับเพิ่มอีกกึ่งหนึ่ง
โดยคณะกรรมการได้ให้เวลาทางเมืองทองหนึ่งสัปดาห์
ในการหาตัวผู้กระทำการดังกล่าว

จะถูกลงโทษเพิ่มเติมตามระเบียบข้อ สี่จุดหนึ่งสาม อีกหนึ่งกระทงด้วยครับ
พูดถึงเรื่องราวที่น่าชื่นชมของประจวบกันหน่อย
จากที่บุกไปเก็บสามแต้มจากเมืองทองได้

คือฉลองกันสุดเหวี่ยงจากภาพที่เห็นก่อนหน้านี้

เหมือนกับว่ามีคนไปทำความสะอาดเอาไว้เลยครับ

ส่งผลให้แฟนแห่ชื่นชมทีมประจวบเป็นจำนวนมากครับแน่นอน

สังคมฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำกันนะครับ

คนไทยเราก็เอาแบบอย่างที่ดีมาใช้